คนจะรวยช่วยไม่ได้นะฉลองวันเกิดกัน คู่แฟนกัน อืม อืม
ซื้อของมาปิ้งย่าง ปิ้งหอยกินเคี้ยวกุบ ไข่มุกเมโลครับ ค่ะ โอ้โห
คนจะรวยช่วยไม่ได้จริงนี่ฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
นี่ไข่มุกเมโล อย่างนี้หรอ ใช่ฮะ คุณวราพรรู้เปล่าว่าในมื้อเนี่ย
ที่เขาบีบเล็กเนี่ยเท่าไหร่ หกล้านถึงเจ็ดล้านห้าแสนบาทนะครับ เท่าไหร่คะ
โอ้โห ค่ะ ตายแล้วเรากินอาหารทะเลกินหอยมันหลุดไปมั่งหรือเปล่าเนี่ย ขนาดนี้ครับแค่ นี้ครับ
คุณวรพรน่าจะกลืนลงไปฮะจะไม่ทันกรุบ เออมันเล็ก ครับ อยู่ในหอยเนี่ยเหรอ
ผม คุณสิทธิเดชชัยวันชาวบ้านในตำบลอ่างทองอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาฮะ หวาน
เล่าบอกว่า สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาวันเกิดแฟนแม่ไปซื้อของสดที่ตลาด
มาปิ้งกินกัน ปาร์ตี้กันไปปาร์ตี้กันไป เขาหยิบหอยมากินเคี้ยวดังกรุบนะ
คายออกมาดูเอ๊ะเม็ดเล็กสีส้มเพื่อนยังแซวเลยว่าโอ้โห
ไข่มุกกระเปล่าจะรวยแล้วนะเนี่ยลองไปหาข้อมูลดูเฮ้ยมันเหมือนไข่มุกเมโลจริงๆ
อืม ทำยังไงอะ สิบเก้า สิงหาไปเลยไปเชียงใหม่ที่นั่นมีสถาบันตรวจสอบ

น้ำหนักเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งห้าหนึ่ง กะรัต

ไข่มุกชนิดนี้คุณผู้ชมครับ
พบได้ที่ไทย
เวียดนาม นะครับเมียนมา ค่ะ
กัมพูชาแถบนี้แถบบ้านเรานะครับ

ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
นี่นี่คือราคาต่อกระหลัดหรือราคาต่ออะไรฮะ อะแต่
แต่ในข่าวนี้เขาบอกว่าน่าจะสูงถึงหกล้านถึงเจ็ดล้านห้าแสนบาทเลย
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ เขาบอกว่าพี่สิทธิเดชบอกว่า ค่ะ
ถ้าคุณวราพรสนใจมา คุยกันได้ราคาต่อรองกันได้ครับ ค่ะ
ดิฉันคงซื้อได้แต่หอยหวานล่ะค่ะ อ่าครับ
เดี๋ยวลองฟังพี่เขาก่อนฮะ เป็นก้อนหินผมออกมาดูแล้วทีนี้ผมเห็นคิดคิดได้ว่า

ที่ผมอาจจะกลืนผมอาจจะรวยไปแล้วก็ได้ ใช่ดิฉันก็ว่าดิฉันก็กลืนไปเยอะเหมือนกัน ต้องไปดูว่าพี่เขาไปซื้อหอยหวานมาจากไหนนะมันต้อง ไม่ใช่ตัวเดียวที่กินเข้าไปนะ ครับ เออ